ตามกันต่อนะครับกับผลงานการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
วันแรกกันครับ เป็นรายการระดับ World Tour หนึ่งดาวนะครับ
ทีมชายครับ ทีมไทยสามก็คือบรรลือนาคประคองกับทางณรงเดชกางกรที่ชนะไต้หวันสองมาในช่วงเช้า
เจอกับคู่ฮังการีหนึ่งก็คืออาตูฮาโยสกับทางบาลัสแบงโก้
เกมนี้ครับคู่จากฮังการีเล่นได้อย่างแน่นอนกว่าชนะไทยไปครับ
ต่อศูนย์เซต ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า
ส่วนเมนรอทีมหญิงไทยหนึ่งครับจันทิราขวานอกกับทางยศพัฒน์ปาคำ
เอาชนะไต้หวันสองมาในช่วงเช้าเจอกับทางนักกีฬาจากทีมไต้หวันหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าไทยแพ้ไปครับศูนย์ต่อสองเซตสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็สิบแปด
ลุ้นเข้ารอบก่อนรองวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นการแข่งขันนะครับ
ในรอบสิบสองทีมก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้านะครับในเวลาแปดโมง
ก่อนที่ช่วงบ่ายจะแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศครับ
แฟนกีฬาวอเล็กบอลชายหาดก็สามารถชมบันทึกการแข่งขันในวันนี้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ